เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีแม่ค้าคนหนึ่ง

ที่สำคัญหลังจากนี้ไปอย่าเปิดแก๊สทิ้งไว้นะคะ
แม้จะเชื่อว่าเดินไปด้านหลังแป๊บเดียว
เพราะว่าเพลิงได้ลุกไหม้จากเศษน้ำมัน
ที่เคยทำกับข้าวไปก่อนหน้านี้แล้วติดอยู่ปล่องไฟ
มันก็เลยลุกขึ้นไปแล้วก็ไหม้เป็นบริเวณกว้างแบบนี้

ใช่ค่ะลูกค้าก็วิ่งหนีนะคะเพราะว่ากลัวสำลักควันค่ะ
ควันอย่างที่เห็นเป็นขนาดใหญ่ลอยคลุ้งในอาคาร
อำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าหน้าที่รอปภของห้าง
ก็ต้องช่วยกันนะคะประชาชนที่จับจ่ายซื้อของ
วิ่งลงมาจากชั้นสองลูกค้าบางคนวิ่งหนีลงไป
แล้วก็เกิดสำลักควันไฟหมดสติไปหนึ่งคนเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย
ทางห้างประสานรถดับเพลิงเพิ่มเติมสี่คันค่ะ
เข้ามาระงับเหตุจนสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
เบื้องต้นพบว่าต้นเพลิงเกิดจากห้องครัวชั้นสองนั่นเองนะคะ
ซึ่งแม่ค้าซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวเขาเอง
เพราะว่าเขาจุดไฟทิ้งไว้ทำกับข้าว
แล้วก็กะว่าจะเป็นการอุ่นกับข้าว
คือเวลาเราอุ่นกับข้าวเราเปิดทิ้งไว้แล้วเราก็เดินหนีไป
ต้องดูนะเปิดทิ้งไว้ไม่ได้นะ
บ้านดิฉันนี่เปิดทิ้งไว้แล้วก็ไหม้มาเยอะแล้วด้วย
แล้วไฟก็ลุกข้างบ้านนี่ตะโกนเลยนะ

แค่แบบระงับเหตุไว้ได้ทัน

เพราะฉะนั้นอย่าเปิดไฟทิ้งไว้แม้จะคิดว่าเป็นการอุ่นกับข้าวนะคะ
พอไฟไปโดนคราบน้ำมันที่สะสมไว้ที่ปล่องไฟ
เขาก็ไหม้แล้วก็ลุกลามไปยังปล่องไฟขนาดใหญ่ของห้าง
จนเปลวไฟและกลุ่มควันลุกลามต่อเนื่องไปอย่างรวดเร็วนะคะ เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเข้าไปตรวจสอบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ที่แน่ชัดต่อไปค่ะส่วนที่กรุงเทพ มี เหตุการณ์ เพลิงไหม้เช่นกันนะคะครับ มีเหตุเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อยู่ในซอยสุขุมวิทย์สามสิบทับหนึ่งถนนสุขุมวิทย์
ในที่เกิดเหตุมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนนะคะ
และสำลักควันไฟไปสามราย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ
โดยต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ห้องพักเลขที่สาม
อยู่ชั้น สามสิบห้า ของอาคารนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นห้องว่างอยู่ระหว่างตกแต่งต่อเติม
ขณะเกิดเหตุไม่มีคนอาศัยอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่า
ดับไฟระบายควันแล้วก็ตรวจสอบ
ผู้ที่อาจจะติดค้างอยู่ภายในอาคาร
ตรวจสอบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม
ก่อนจะให้ผู้พักกลับเข้าพักได้ตามปกติค่ะ
ก็ต้องไปตรวจสอบว่าห้องนี้ไม่มีคนอยู่
แต่ทำไมเกิดเพลิงไหม้ได้หรือว่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจรนะ